คุณผู้ชมครับมาดูเหตุท่อส่งก๊าซแอมโมเนีย
ของโรงงานชำแหละแล้วก็แปรรูปไก่สดย่านบางสาวทง
จังหวัดสมุทรประการเกิดเหตุระเบิดกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ

สำหรับเก็บสินค้าคนงานหลายร้อยคน
พากันวิ่งหนีตายโอละหมานเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง
ดับเพลิงเทศบาลตำบลบางสาวทงแล้วก็ใกล้เคียงกว่าสิบคัน
เข้าระงับเหตุไฟลุกไหม้ภายในห้องเย็นของบริษัท
ในที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นโรงงานที่ประกอบกิจการชำแหละ
ก็แปรรูปไก่สด ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ มีการอพยพคนงานหลายร้อยคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานออกมารวมกลุ่มกันที่ลานจอดรถ เนื่องจากตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ยมีก๊าซแอมโมเนียรั่วไหลออกมา แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
รวมทั้งเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ภายในห้องเย็นเก็บสินค้า
ก็ทำให้ต้องมีการอบพยพเร่งด่วนนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปในจุดต้นเพลิงได้
ทำได้แค่ฉีดน้ำเลี้ยงอาคารรอบโรงงานเท่านั้น มีคนงานที่สูดดมสารแอมโมเนียก๊าซแอมโมเนียเข้าไปเนี่ยจำนวนมากครับเกิดอาการวิงเวียนศีรษะและก็อาเจียนกันหลายสิบคนรถกู้ชีพมูลที่ป่อเต็กตึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก่อนรีบนำตัว
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลบางนาสอง
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่นานกว่าสองชั่วโมง

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าขณะที่คนงานกำลังทำงานอยู่นั้นนะครับ
ท่อส่งก๊าซแอมโมเนียที่ใช้กับเครื่องทำความเย็นที่มีแรงดันสูง
มันอาจจะชำรุดทำให้เกิดเหตุระเบิดขึ้น
แล้วก็เกิดประกายไฟลุกไหม้ภายในห้องเย็นดังกล่าว
หลังจากนี้จะรอให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

รวมถึงเข้าไปตรวจสอบเรื่องของก๊าซแอมโมเนียที่รั่วไหล
ว่ามันไม่เป็นอันตรายแล้วหรือเปล่านะครับ